ตอนนี้หลังจากที่ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกควบคุมตัวไปทำแผนแล้วก็สอบสวนแล้วใช่ไหมคะ
ตำรวจเตรียมนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดจันทบุรีด้วยหลังกำหนดควบคุม
หลังครบกำหนดควบคุมตัวที่สถานีตำรวจภูทรมะขาม
แล้วก็ยังรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนถึงการสาเหตุของการเสียชีวิตครั้งนี้นะคะ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณยุธยาตุ้มมีรายงานมาจากในพื้นที่ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปฝากค้างอยู่ที่ศาลจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ยังคงรอรวบรวมพยาหลักฐานให้แล้วเสร็จสมบูรณ์คาดว่าวันนี้จะนำตัวไปฝากขังแน่นอนครับ
ขณะเดียวกันช่วงนี้นะครับบรรดาญาติของผู้เสียชีวิตนะครับก็ได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดีอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรมะขามด้วยครับ
โดยทั้งยายพี่ชายแล้วก็น้าของผู้เสียชีวิตนะครับได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรมะขามเพื่อขอพบกับหญิงที่ปรากฏอยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดนะครับที่เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนถือกระเป๋าหรือว่าสิ่งของอะไรบางอย่างเนี่ยมาให้กับผู้เสียชีวิตขณะที่กลุ่มผู้ต้องหากำลังนำตัวผู้เสียชีวิตออกไปจาก
ในวันนี้ไปฟังเสียงจากญาติผู้เสีย
ชีวิตกันครับ คาใจหลายอย่าง คือมีตอนนี้ประเด็นที่คาใจหลัก ๆ เลยคือเรื่องอะไรคะพี่ ใช่ครับหลายอย่าง อืม
ผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในภาพในคลิป
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยพร้อมกันดีกว่า
ผู้หญิงคนนั้นเลยดีกว่านะ
แล้วคือทางเขาได้มีการประสานกับทางญาติมาหรือเปล่าคะก็มีครับมีมีมี
นั่นแหละก็คือมีการประสานเข้ามา เป็นใครเป็นเพื่อนที่รู้จักกันไหมในกลุ่ม
ขณะเดียวกันญาติของผู้ต้องหาทุกคนนะครับก็เดินทางมาเยี่ยมตั้งแต่เช้า
แล้วก็เฝ้าจนกว่าจะนำตัวไปฝากขัง
เพื่อเตรียมไปยื่นประกันตัวที่ชั้นศาล
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรมากนัก
โดยเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับพนักงานสอบสวนก็ได้เรียกตัว
หนึ่งในสี่ผู้ต้องหาก็คือนายปัญญาหรือวิวจันสมดี
อายุสิบแปดปีไปสอบสวนไปสอบสวนนะครับโดยใช้เวลานานถึงสองชั่วโมง
ระหว่างการสอบสวนก็จะมีญาตินั่งอยู่ด้วยตลอดเวลา
โดยนายสุรสิทธิ์หรือว่าบอลใจคำมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหานะครับเป็นคนที่อ้างว่าไม่ได้ร่วมข่มขืนเหยื่อ
แต่เป็นเจ้าของรถอีซูซูสี่ประตูป้ายแดงทะเบียนกไก่สามหนึ่งเจ็ดสองจันทบุรี
แล้วก็เป็นคนขับรถพาไปก่อเหตุ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาสนับสนุนพักพวก
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
แล้วก็มีรายงานว่าในบอลนี่แหละนะครับ
เป็นคนที่รู้จักกับผู้ตายด้วย
โดยผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับที่เหลือก็คือ
นายนัทพงศ์หรือว่าโอ๊ตแสนกล้าอายุยี่สิบสี่ปี
ได้รับข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำระผู้อื่นโดยที่ผู้อื่นนั้นตกอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงครับ และก็ขณะนี้นะครับ
ยังรอผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ในร่างผู้เสียชีวิตถึงสาเหตุการตายที่แท้จริงนะครับว่าเป็นเพราะอะไร
หากผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายก็จะถูกอาจจะถูกตั้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยนะครับ
และเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทางญาติของผู้เสียชีวิตก็เพิ่งจะได้เข้าไปพูดคุยกับหญิงคนดังกล่าวตามที่ตั้งใจไว้นะครับ
โดยเบื้องต้นนั้นเปิดเผยว่าหญิงคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นบอกว่าไม่รู้จักกับผู้เสียชีวิตนะครับ
แต่ว่ารู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับซึ่งคาดว่าในช่วงบ่ายนี้
ตำรวจภูทรมะขามก็จะสามารถนำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปฝากขังอยู่ที่ศาลจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดจันทบุรีครับ